เอาซะแล้ว ผู้หญิงท้องแก่ที่ประกาศขายดวงตา
จะหาเงินสองหมื่นทำค่าคลอด
แล้วก็จะไปต่อลมหายใจชีวิตของเธอเพราะเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
แล้วแล้วแล้วแล้ว ทำไมอะมีอะไร
คนหนึ่งคลอดไปแล้ว แล้วอีกเดือนนึงจะคลอดอีกคนนึงได้ไหมล่ะ อืม
เอ้า เอ้า เอ๊ะ อุอี นั่นแหละ แล้วเมื่อวานยังบอกอยู่เลยว่าท้องแก่
แต่ตอนแรกคนแรกคลอดมาก็เหมือนกับลูกโตแล้วไม่ใช่เหรอ?
มาจับไตจับโป๊ะกันหน่อยจากกรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งอัดคลิปร้อง
ขอให้บ้านดุงอัปเดตเขาช่วยประกาศขายดวงตาหนึ่งข้างขอเงินสองหมื่นนะ
จำเป็นต้องเอาไปใช้คลอดลูกไปสร้างอาชีพต่อลมหายใจให้กับเธอกับลูก
เพราะว่าเป็นแม่เลี้ยงเดียวสามีเสียชีวิตไปแล้ว
ไม่ต้องอย่าไปขายตามันผิดกฎหมายเดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวจะช่วย
เมื่อวานนี้นางสาวนางผู้หญิงในคลิปเนี่ยนะฮะ
คลอดลูกสาวออกมาแล้วที่โรงพยาบาลอุดรธานี
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่จากพมจังหวัดนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็กไปเยี่ยมแล้วไปให้ความช่วยเหลือ
รวมทั้งนางสาวปานิสลาเสวต โชติธนากร อดีตนายจ้าง
เธอเป็นเจ้าของสวนอินทผลำอยู่ที่สะแก้ว
พอรู้ข่าวลูกน้องเก่าเนี่ยมาเยี่ยมนี่เสนอเดี๋ยวจะช่วยเหลือ
เพราะเห็นข่าวแล้วสงสารตกใจมาก
ไม่รู้มาก่อนว่าลำบากขนาดนี้ถึงต้องประกาศขายดวงตา
แต่การมาเยี่ยมของอดีตในจ้างนี่แหละคุณผู้ชมครับ
มันทำให้เอ๊ะโอ๊ะอะ อ้าว คือคุณปนิสลาเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่า นางสาวนางเนี่ยเป็นลูกจ้างดูแลสวนอินทผลัมของเธอ เพิ่งมาสมัครงานเมื่อเดือนพฤศจิกายน
ที่ผ่านมา พอทำงานได้สองวันบอกขอลากลับบ้านที่อุบล
บอกจะไปคลอดเพราะตอนนั้นเธอท้องแก่
ตอนนั้นนางสาวนางยังส่งรูปทารกมาให้ดูเลยบอกว่าหนูคลอดแล้วนะ
นี่ครับอ้าวแล้วเพิ่งผ่านไปเดือนเดียว
นางสาวนางมาคลอดลูกสาวอีกคนเธอบอกเธองงมาก

ตอรี่ของเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยก็คือสามีคนที่หนึ่งตาย
ลูกคนที่หนึ่งตายสามีคนที่สองตายไม่เหลือเงินแล้ว
เราก็เลยสงสารก็คิดว่าคนทั้งประเทศก็คงจะสงสารเขาเหมือนกัน ตอนแรก
คิดว่าถ้าเขาเดือดร้อนเราก็คงช่วยอะ
แต่ด้วยหลายสถานการณ์
ผัวหนึ่งตายลูกก็ตายลูกกับผัวหนึ่งแล้วพอผัวสองก็ตายอีก
คือถึงแม้ยังคล่องใจสงสัยแต่อดีตในจ้างคนเมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์
ยังฝากตังค์ให้พันหนึ่งนะให้เฮียเปี๊ยกไว้
เปี๊ยกเป็นใครอะเป็นแอดมินเพจเฮียเปี๊ยกช่วยด้วยบอกอะ

ขณะที่เพจประกาศปิดรับสมัครนะครับช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้แล้ว
หลังจากพบพิรุธหลายอย่างเดี๋ยวจะไปสอบถามข้อที่จริงซินะ
ว่านางสาวนางเธอเดือดร้อนจริงไหมเธอเดือดร้อนจริง
เดี๋ยวจะช่วยเหลืออย่างจริงจังต่อไป
เอานางสาวนางยังไงเรื่องไหนจริงไม่จริงก็รีบออกมาบอกกันนะ
เอาพื้นที่ไปชี้แจงเขาตอนนี้คนสงสัยกันเพียบเลยครับ
นี่อ่านข่าวเองก็ยังขมวดคิ้วอยู่เลยสรุปยังไงกันแน่